เดตเรื่องราวของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิกันต่อค่ะ
ก่อนหน้านี้หนุ่มฟิล์มเขามีข่าวถูกเมาส์ออกมาว่ากำลังกิ๊กกักอยู่
กับนักร้องสาวอารมณ์ดีลาล่าขวัญนภา

ใช่ซึ่งหนุ่มฟิล์มเขาออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง
แล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยที่มีคนเมาส์ไปในทิศทางแบบนี้
ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
สำหรับกรณีที่นักร้องนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ
มีกระแสข่าวกุ๊กกิ๊กกับนักร้องสาวร่วมค่ายอย่างลาล่า
เพื่อที่ต้องการจะยืมเงินฝ่ายหญิงมาลงทุนทำธุรกิจค่ะ
โดยฟิล์มก็ขอปฏิเสธเลยและยืนยันคำตอบเดิมว่า
ความสัมพันธ์ของตนเองกับลาล่านั้น
เป็นเพียงพี่น้องที่สนิทสนมกันเท่านั้น
ส่วนเรื่องการหยิบยืมเงินคงเป็นไปไม่ได้
เนื่องจากก็ทำงานในวงการบันเทิงมานานแล้วนะ
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงินด้วย
ซึ่งข่าวนี้ก็ไม่ได้ทำให้หนุ่มฟิล์มเขาซีเรียสหรอก
แล้วก็หลังจากเป็นข่าวก็ได้มีการพูดคุยกับฝ่ายหญิงแล้ว

เพราะว่ากลัวที่จะเป็นต้นเหตุให้ฟิล์มเดือดร้อนขึ้นมา
แต่ถึงอย่างไรแล้วนะคะนักร้องหนุ่มก็ย้ำว่า

ลาล่าก็แบบเขาเป็นคนที่ที่นอยอยู่แล้ว
ทำไมคนคิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

จะมายืมเงินเขาจะมายืมเงินผมผมยังไม่ให้เลย

ไม่ไม่ไม่แล้วระดับผมไม่ต้องยืมเงินใคร